คุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะเหตุการณ์ขโมยขโจร

คือที่อุดรธานีคือคนร้ายเข้าไปงัดโรงอาหารของโรงเรียนเลยนะ
อีกจุดหนึ่งคือที่ยะลาที่ยะลาเนี่ยเป็นอุทยานการเรียนรู้คุณผู้ชม
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้
เยาวชนเทศบาลนครยะลาก็บันทึกภาพได้เลย

สวมผ้าคลุมฮียาฟน่าจะอายุไม่เกินสิบแปดปี
แล้วเขาก็ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีเทา
มาขโมยอะไรรองเท้าค่ะรองเท้าสกอร์
หลังจากนั้นก็รีบวิ่งออกไปเลย

มีขโมยที่ชั่วร้ายขโมยรองเท้าสกอร์ที่เพิ่งซื้อใหม่

แต่มันเป็นรองเท้าที่ใส่แผ่น
รองเท้าสำหรับรักษาอาการเท้าแบน
มันจะมีแผ่นข้างในใส่อยู่ในรองเท้าอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม

ขโมยคนนี้ชั่วร้ายมากไม่มีคุณธรรมเลย
แค่เห็นรองเท้าก็น่าจะคิดได้บ้างว่าน้องกำลังรักษาตัวอยู่
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
แล้วก็อยากให้ช่วยตามจับตัวคนร้าย

เป็นหลักฐานให้กับตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะคะ
ต่อกันค่ะคุณผู้ชมที่อุดรธานีค่ะ

งัดประตูด้านหลังโรงอาหาร
ในโรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธิวราราม
ที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็ไปเอาพวกเงินสดขนมขบเคี้ยวของพ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วยนะคะ

บอกว่าเปิดร้านขายอาหารเปิดร้านอุปกรณ์เครื่องเขียน
โรงเรียนแห่งนี้มานานห้าปีแล้ว
แล้วก็ถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สินไปสองครั้ง
เมื่อปีห้าเก้าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สามรอบนี้อีก
ตำรวจก็บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น

แล้วก็อาจจะอยู่ในชุมชนใกล้ที่เกิดเหตุ
รวมถึงที่ผ่านมาเป็นช่วงวันหยุดไงคนร้ายก็เลยก่อเหตุ
แต่ยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวสพเมืองอุดรธานี
จะรีบเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ